ไปพาไปดูที่งานกาชาตินะคะที่อำเภอพระประแดง
ชาวบ้านเขาไปงานกาชาติเขาไปรื่นเริงสนุกสนานนะครับ
อยู่ดีก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งไปนอนไม่ไหวติง

แล้วคือคือคือจอดอยู่ตรงตรงเนี่ยตรง
โอ้โหคุณผู้ชมคือนอนแบบชนิดที่ใครเข้าไปเรียกเข้าไปปลุกพี่เขาก็นิ่ง

กู้ภัยคิดว่านอนตายอยู่ในงานกาชาติ
ก็ไม่ใช่แค่กู้ภัยเป็นชาวบ้านนั่นแหละที่ไปงานก็คิดว่าผู้ชายคนนี้คงจะตายแล้ว
ก็เลยไปเรียกกู้ภัยก็พี่ไม่ไหวติงแบบนี้ค่ะ

เขาจัดที่ลานพระประแดงอาเขตอยู่ที่จังหวัดสมุทรประการ
อย่างที่เห็นแหละผู้ชายคนนั้นนอนสลบแน่นิ่ง

ที่เข้าไปตรวจสอบเรียกยังไงก็ไม่ลุกไม่ขยับไม่ไหวติง
ก็คาดก่อนแหละว่าน่าจะอายุสักประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า ปี
ทั้งเขย่าทำทุกสิ่งอย่างก็ไม่ลุกค่ะ
ลุงลุงลุงตายหรือยังนี่กู้ภัยถามแบบนี้เลย
ยังไม่ตอบนะทีนี้พี่กู้ภัยเขาก็วัดชีพจร
แล้วเขาก็ใช้วิธีไหนรู้ไหมคะเขาก็เอาแอมโมเนียมาให้ดม
พอพี่เขาดมเสร็จปุ๊บเขาสะดุ้งฮึก สะดุ้งตื่นขึ้นมานี่นี่นี่นี่ นี่
หัวเราะได้ด้วย ใช่หัวเราะด้วยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยในงาน
มันจะมีไอ้เพลงหมอลำมาแสดงด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวลองไปดูหน่อยไหมว่าพอเขาฟื้นขึ้นมาเขาทำยังไง
โอ้ยปวดทั้งงานแพ้ได้แอมโมเนีย
โอ้โหกู้ภัยบอกโอ้นี่มันตายแล้ว
แล้วก็ตายแล้วเต้นนี่นะ เออแล้วลุกขึ้นมาเต้นแบบนี้
ดมแอมโมเนียไปเท่านั้นก็ลุกขึ้นมาเต้นตามสเต็ปหมอลำกันไปเลยทีเดียว
นี่เรียกว่าไม่เกรงใจพี่กู้ภัยที่มาช่วยตอนแรกที่คิดว่าตายแล้วนะ
ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยเอาตัวมาตรวจร่างกายกันก่อน
สอบถามประวัติแหละก็เป็นห่วงนะว่ามีโรคประจำตัวหรือเปล่า
เจ้าตัวบอกผมเป็นโรคเบาหวานมาเดินเที่ยวงานก็ดื่มเหล้าไปแบนนึงอะ
มันก็เลยเมาแล้วผมก็เลยหลับอยู่ตรงนี้เลย โอ้โหพอหลับแล้วได้แรงคืนมาให้คุณ
ตื่นมาก็ต้องเต้นโชว์กู้ภัยหน่อยนะผมยังไม่ตายนะครับ เออค่ะ